สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้

ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง

หมอกอาจจะหนาตาในหลายพื้นที่
ซึ่งก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการใช้รถใช้ถนน
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศในเมืองไทยของเรา

เพราะว่าขณะนี้เองในเมืองไทยของเรา
ปัจจัยหลักที่มีผลต่อลักษณะอากาศ
ก็คือเรื่องของความชื้นแล้วก็คือเรื่องของลมหนาวนะครับ
ความชื้นส่วนใหญ่ไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งอ่าวไทย

สร้างปัญหาหนักให้กับในบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน

บริเวณกลางอ่าวเบงกอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แน่นอนในระยะนี้เองเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงไป
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของความชื้นนั่นเอง
ความชื้นเหล่านี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
โดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เอง
ลักษณะของการเคลื่อนตัวเข้าไปปะทะกันระหว่างอากาศเย็นกับอากาศความชื้น
ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
โดยการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าแนวปะทะอากาศ
จากแต่เดิมที่เมืองไทยของเราได้เจออากาศหนาวลมเย็นครับ
ขณะนี้เองความชื้นค่อยแผ่เข้าไปปกคลุมทีละเล็กทีละน้อย
ความชื้นเหล่านี้เมื่อไปปะทะกับแนวอากาศที่มีความอุ่น
ก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้นะครับ
อย่างเช่นเมื่อวานนี้เราจะพบว่า
หลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
มีกลุ่มเมฆอึมครึมอึมครึมปกคลุมอยู่
บางจุดบางพื้นที่มีฝนตกลงมาปล่อย
แต่ว่าหลังจากนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ
เป็นเรื่องของลักษณะอากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ
หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของฝนฟ้าขนอง
เพราะว่ามวลอากาศเย็นจะเข้ามาอีกครั้ง

ลักษณะการเข้ามานั้นอากาศเย็น
จะมาดันให้อากาศอุ่นชื้นเนี่ยนะครับก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเมฆเหล่านี้แหละครับทำให้เกิดลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าถ้าหากหนักหน่วงหน่อยอาจจะมีลูกเห็บตกได้นี่คือสิ่งที่ต้องเฝ้าจับตาต่อไป
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้านะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ